พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงทอดไก่ประทานให้กับประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวานนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ในฐานะองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก เสด็จมายังรถเคลื่อนที่ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร ทรงทอดไก่ประทานให้แก่ประสบกนิกรที่มาแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ประทานไก่ทอดให้กับประสบกนิกรได้มีพระปฏิสันถานกับประชาชนว่ามาตั้งแต่กี่โมงทานให้อร่อยนะจ๊ะอย่างไม่ถือพระองค์ทำให้ประสบกนิกรต่างรู้สึกปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมาก
นางวิภาแสงทองครูโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์อายุ ห้าสิบ ปี เดินทางมาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และได้เล่าถึงความปลื้มปิติที่ได้รับข้าวเหนียวไก่ทอดประทาน จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ
ทรงเหน็ดเหนื่อยมาก ทำให้แก่ประชาชน โดยไม่นึกถึงความยากลำบากของพระองค์เลยค่ะ
สำหรับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้นำรถประกอบอาหารเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
และจะให้บริการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้า
ข้ามประตูวิเศษชัยศรีด้านข้างบริเวณที่ให้ประชาชน
ตั้งแถวเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเมนูที่นำมาแจก
จะเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดวันละ สองพัน ห่อค่ะ